ไปที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ

ซึ่งเป็นขาใหญ่ประวัติผัวพันยาเสพติดไปฆ่า

ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็มีการประชุมเรื่องของความคืบหน้าของคดีความต่าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเหตุการณ์คือมีคนร้ายไม่ทราบจำนวน
ลวงแอ๋วบางตะเภาหรือชื่อจริงก็คือนายโสพีขำกลิ่นอายุ สี่สิบแปด ปี
แอ๋วบางตะเภาเนี่ยเขามีประวัติผัวพันเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็เคยถูกจับในคดียาเสพติดมาแล้วถึงสามครั้ง
ถูกลวงมายิงทิ้งกลางป่าสวนยางพารา
หลังวัดภูเขาดินตำบลกุระอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าของคดีเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างหนักนะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกโชคดี รักวัฒนพงศ์ผู้กำกับสภ.ทุ่งใหญ่
ก็เรียกประชุมด่วนนายตำรวจทีมสืบสวนสอบสวนฝีมือดี
หาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ซึ่งได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะในวันเกิดเหตุเนี่ย
มีตำรวจสายตรวจรถยนต์ที่ออกตรวจเนี่ย
ไปพบผู้ตายขณะนั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์อยู่กับผู้ต้องสงสัยรายหนึ่ง
ก่อนจะมาถูกยิงเสียชีวิตในตอนกลางคืนวันเดียวกันขณะ
กันเนี่ยนะคะก็ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องลงดูพื้นที่ที่เกิดเหตุอีกครั้ง

ส่วนปมการสังหารตั้งไว้สามประเด็นหลักหลักก็คือหนึ่ง
เรื่องของการโกรธแค้นส่วนตัว

และสามเรื่องของชู้สาว
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูประวัติของแอ๋วบางตะเภาคนที่ถูกฆ่า
เขามีประวัติผัวพันกับยาเสพติด
เพราะฉะนั้นตำรวจเองก็เลยพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการหักหลังธุรกิจมืด
ผิดกฎหมายเรื่องของยาเสพติด
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วัน
ก่อนที่ผู้ตายจะถูกลวงมายิงทิ้งกลางสวนยางพารา
มีโทรศัพท์จากเบอร์ที่ไม่รู้จัก โทรเข้ามาทวงค่ายาเสพติดที่ผู้ตายติดค้างกันอยู่
เป็นจำนวนเงินหลายหมื่นบาท
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องแกะรอยจากโทรศัพท์นี่แหละ
เอาโทรศัพท์ของผู้ตายมาแกะรอยหารายชื่อคนที่โทรเข้าโทรออก
สืบหาตัวผู้ต้องสงสัยคาดว่าจะเป็นคนร้ายที่ลวงผู้ตายไปเจรจา

ก็เลยใช้ปืนเจาะยิงจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นก็หลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจตอนนี้บอกว่าพอที่จะทราบเบาะแสของคนร้ายแล้วนะคะ
และตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
จากการตรวจสอบจากการสอบปากคำพยานบุคคลหลายปาก
ก็ยิ่งทำให้ตำรวจมั่นใจว่าไม่น่าจะนาน
ก็เดี๋ยวน่าจะออกหมายจับได้ค่ะ